เพลงหน้าผ้าสามัญที่ควรรู้เช่นเพลงเชิดประกอบกิริยาไปมาไกลหรือรีบเร่งหรือว่าต่อสู้กัน
เพลงเสมอประกอบกิริยาไปมาใกล้จากห้องหนึ่งไปอีกห้องหนึ่ง
เพลงโอดประกอบกิริยาร้องไห้หรือสลบหรือตายได้ทั้งนั้น
เพลงโลประกอบกิริยาไปมาหรือเคลื่อนไหวในน้ำ
เพลงตรานิมิตรประกอบการร่ายคาถาอาคมที่จะให้เปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นหรือสูญไป
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน